และวินาทีต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยแล้วลุ้นเฉลยไปพร้อมกันนะครับว่า
ครอบครัวของคุณยายเฉลาจากจังหวัดจันทบุรีจะสามารถได้เงินทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ
ครอบครัวของคุณยายตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อในวันนี้รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท ตื่นเต้นไหมครับ มากค่ะ พร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วฟังเฉลยข้อแรกเลยนะครับ ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง ครูสุรพลสมบัติเจริญครับ และคำถาม

ผานางลื่นนะครับครอบครัวของคุณยายเฉลาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับตอนนี้มีเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท พร้อมไหมครับลุ้นต่อเลยไหมครับ ลุ้นค่ะ ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง วิทยาศาสตร์ครับ

คุณผู้ชมก็คือ ผักในตัวเลือกใดต่อไปนี้มีน้ำหนักมากที่สุด ตัวเลือกที่สี่ครับ พี่ผ่องเลือกตอบตัวเลือกที่สี่แตงล้าน จะถูกหรือไม่ เรามาดูคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับผมจะเริ่มจาก
ตัวเลือกที่หนึ่งก่อน การชั่งในครั้งนี้นะครับเราจะชั่งพร้อมกับถาดถาดแต่ละใบที่อยู่นี้น้ำหนักของถาดเท่ากันหมดนะครับคุณผู้ชมจะเริ่มต้นจากตัวเลือกที่หนึ่งก่อนว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งนี้คือฟักเขียวนะครับ

ที่ไม่ดีก็อย่าไปคิดเลยจ้าขอให้ทำดีไว้
ความดีที่คุณยายนะครับได้เลี้ยงหลายชีวิตเหลือเกินในบ้านหลังนี้ อาจจะขาดอาหารขาดน้ำแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เขาไม่ขาดนั่นก็คือน้ำใจที่มีต่อกัน คุณผู้ชมครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือครอบครัวของคุณยายเฉลาจากจังหวัดจันทบุรีได้
นะครับเพราะว่าครอบครัวนี้ยังลำบากเหลือเกินอย่างถ้าเผื่อว่า ท่านหนึ่งท่านใดมีจิตศรัทธาหรือมีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ที่พร้อมจะช่วยเหลือครอบครัวนี้นึกว่า ทำบุญร่วมกันนะครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ Facebook เกมต่อชีวิต พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุด
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิตวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี